เห็นว่าซ้ายมือเป็นรถใหญ่รถสิบล้

แล้วเขาก็ขับคู่กันมาอยู่มันมีช่องแคบเล็ก

เบียดยังพยายามจะฝ่าไป
แล้วสุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้น

ใครที่ดูคลิปนี้นี่คือก็บอกเป็นเสียงเดียวกันแหละ

ที่เนี่ยกล้องติดหมวกกันน็อกของรถมอเตอร์ไซค์ที่ถ่ายได้เนี่ย
หักหลบทันไม่งั้นจะเกิดอะไรขึ้น

ช่องมันแคบจริงคุณยังไปแทรกอีกนะฮะ
ใช่แล้วสังเกตไหมมอเตอร์ไซค์ที่ขับไปแทรก
ระหว่างรถสิบล้อกับรถกระบะนั้นน่ะ
เขาไม่ได้สวมหมวกกันน็อกคุณ
แล้วเจ้าของรถที่เขาขี่ตามมาข้างหลัง
แล้วมีกล้องติดหมวกเขาก็หักหลบได้ทัน
ก็เลยทำให้ตัวคนที่ขี่มอเตอร์ไซคันข้างหน้า

ตอนล้มไม่มุดเข้าไปใต้ล้อรถใหญ่
ใช่ นี่แหละค่ะเห็นเหตุการณ์แบบนี้
ตามข้อมูลที่ได้มาเนี่ยนะคะคือเขาก็โพสต์คลิปนี้ค่ะ
แล้วก็บอกว่าจุดนี้เกิดเหตุบนท้องถนน
ที่ถนนสายหินกองสระบุรี
แล้วก็ให้ชื่อคลิปว่าซิ่งแรงแซงเบียดนรก
อันนี้เราเอามาให้ดูกันย้ำเตือนการใช้รถใช้ถนน